วันนี้ซ้อมใหญ่ค่ะ
แพทย์การแพทย์บูรณาการสาขาชะลอวัยค่ะ
ปีค่ะตามเวลาที่กำหนดเลย
เป็น เรียกว่าบัณฑิตใช่ไหมคะดีเด่นของรุ่นค่ะ
ใช่อาจารย์ก็เลือกค่ะดีใจมากเลยค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าชอบเรื่องตอนแรกชอบเรื่องความสวยความงาม
แล้วก็คิดว่าอยากเรียนปริญญาโทค่ะ
ก็มาเจอคณะนี้ก็เลยใช่เลยชะลอวัย

มันเอาไปใช้อะไรไงได้บ้าง
ได้ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นเลนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพล้วนเลย
จะทำยังไงให้เหมือนแบบว่ามีชีวิตที่ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วย

ใช่ แค่เอาไปจิ้มเข็มอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม โอ้ย

ไม่ของจีเรียนเป็นสายวิทยาศาสตร์ค่ะ

เป็นหมออะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ หลังจากนี้มองยังไงบ้างคะอนาคตการเรียนต่อเอกด้วยเลยไหม

อยากเป็นดรค่ะ

แต่ว่าก็คิดว่าอยากจะเรียนต่อค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เอาความรู้ที่เรียนมาใช้ก่อนค่ะ

ค่ะเพราะว่าทางคุณพ่อไปเรื่องของ

อยากรู้เรื่องความรู้สึกหรืออารมณ์อะไรอย่างนี้

แล้วถ้าตรงนี้มีต่อปริญญาเอกก็

ก็จะต่อเหมือนกันค่ะก็คิดไว้

เออหนูเป็นคนแบบวิชาการ

อันนี้คือวิทยาศาสตร์ครั้งแรกในชีวิตหนู

หนูก็เรียนออกมาโอเคไม่ขี้เหลว
โอเคอยู่โอเคอยู่ โอ้ย ไปดูแลพี่โอให้หน้าตาเด็กอะ

เจเนติกเขาเอามาดูแลหน้าตัวเองดีกว่า

ไม่น้อยใจ

ก็เลย อาจจะต้องมีนัดกันนอกรอบไหมคะ

ไม่นาน โอกาสพิเศษเหรอ
สังสรรค์กับเพื่อนในคณะอยู่แล้ว
ไม่ได้คิดว่าต้องแบบไปสั่งสรรค์กับพี่เขาอะ

เขาบอกว่าจะชวนเราไปดูหนังด้วย จะชวนไปดูหนังเหรอคะ?

ร้านให้มา ทุกคนก็แบบอุ๊ยพี่โอพี่โอให้แน่เลย
ไม่ใช่ร้านจัดมาให้สวยมาก
ใช่ ไม่ คะไม่

ที่จริงก็คือทราบอยู่แล้วว่าทางร้านจะจัดมาให้อะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกไม่ต้องเตรียมอะไรมานะชิลไปกินข้าวสบาย
สบาย สวีทไหมคะเนี่ย
ก็เหมือนกินข้าวปกติอะไม่ได้แบบมี
อะไรพิเศษค่ะก็ มีน้อยใจบ้างไหมคะแบบเขาไม่ค่อยแบบ หนู
มีเวลาไปกินข้าวแค่นี้ก็พิเศษสุดแล้วค่ะ
หรอกค่ะ เราโชคดีพี่เขาว่างไปก็ได้

อาจารย์แล้วก็เพื่อนทุกคนค่ะที่อาจารย์ที่ให้โอกาสตอนแรกจะไม่ให้จริง
เรียนแล้วหมายถึงแบบจันจิมามามาช้า แล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้จะได้ทุนแล้วตอนแรกอะตอนแรกเขาไม่ได้ให้ทุนค่ะ
พอเรียนไปเรียนมาอาจารย์เห็นว่าคะแนนดีขึ้นก็เริ่มให้ทุนจนได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าได้ทุนจากที่นี่ด้วยค่ะก็เลยต้องขอบคุณอาจารย์อาจารย์มาสที่ที่ให้โอกาสเจนจิ
แล้วก็เพื่อนๆในคณะที่ช่วยกันเข็นเวลาจิไปทำงานอะไรอย่างนี้ก็ช่วยช่วยกันสุดฤทธิ์เลย
ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ช่วยเหลือกัน โอ้ยครอบครัวครอบครัวให้กำลังใจ
คุณพ่อด้วยคุณพ่อก่อนก่อนเขาเสียเขาบอกจะเรียนจบไหมนะ

ที่ซ้อมก็แกก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจบอกดีใจด้วยนะอะไรอย่างนี้

จริงจริงอืมค่ะ
เออชิลจังแม่